เหตุการณ์หนึ่งที่ต้องเตือนใจเตือนภัยกันด้วย
คราวนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน

เรื่องของสถิติในช่วงปีใหม่

เกิดอะไรขึ้นบนถนนบ้างครับ
จังหวะแบบนี้นะครับ

พุ่งทะยานมาด้วยความเร็ว
ไม่ได้เบรกได้ทันเลยทีเดียว

กล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้เองนะครับ

รถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์

โดยรถกระบะที่ขับฝ่าไฟแดงมาด้วยความเร็ว
ก็พุ่งชนเข้ากับรถจักรยานยนต์
ทะยานขึ้นเกาะกลางถนน
เราเห็นรถจักรยานยนต์กระเด็นไปไกลมาก
และรถกระบะก็ทะยานขึ้นเกาะกลาง
เกือบชนเข้ากับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
จอดรออยู่บริเวณจุดกลับรถพอดี
ซึ่งผู้ขับขี่จักรยานยนต์นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ได้ทำการช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาล

เพราะว่าค่อนข้างจะโอ้โหรุนแรงพอสมควร

ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอบันทึกภาพเหตุการณ์หลังเกิดอุบัติเหตุค่ะ

หน้าอุทยานสวรรค์ปากน้ำโพ
คนขับมอเตอร์ไซค์น่าสงสารนะ

นัทธนพลอินทรเรืองสอน
ร้อยเวรสถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์
เจ้าของคดีก็แจ้งว่าผู้เสียชีวิต
ชื่อนายธนวิทย์อายุสิบเก้าปี
เป็นพนักงานร้านสุกี้ในจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนคนขับรถพลิกอัพคู่กรณี
เป็นนายทหารสังกัดกรมทางภาคเหนือค่ะ

ขอรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
รถกระบะนี่มาขวาแบบอย่างแรงเลยนะฮะ
แล้วก็คงไม่ทันได้เห็นอะไรเลย